ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะฮะ
เราตามความคืบหน้าคดีนี้ครับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอน
สักช่วงเย็นค่ำนะฮะที่สุราชธานีนะครับในท้องที่ของสพพุนพิน
มีคนไปพบรถยนต์คันหนึ่งนะฮะซึ่งความจริงก็เห็นว่าจอดเนี่ยมาสามวันแล้ว
ใช่ค่ะคนผ่านไปผ่านมาก็สงสัยทำไมจอดอยู่ตรงนี้

เมื่อวานก็เลยเอกใจเข้าไปดูปรากฏว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิต
อยู่ที่เบาะนั่งคนข้างคนขับนะฮะอยู่ที่เบาะข้างหน้าข้างคนขับนะฮะ
รถยนต์คันนี้นะครับทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับห้ากไก่ชชิงหนึ่งสามเก้าเจ็ดนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นหญิงสาวนะฮะซึ่งเธอเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
พื้นเพลเป็นคนชัยภูมิค่ะนะ
ตามประวัติต่างเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปสืบสวนได้มาเนี่ย
พบว่าเดินทางมาทางแถบภาคใต้เพื่อจะมาบ้านแฟนนุ่ม จะมาคุยเรื่องแต่งงาน
ตอนนี้ยังหาตัวผู้ชายคนนี้ที่เป็นแฟนเธอไม่เจอ นะฮะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่าสภาพศพที่เจอเนี่ย
ลักษณะคล้ายกับมีรอยกระสุนเหมือนกับถูกยิงอยู่ที่หน้าท้องอยู่สามนัด
นี่ฮะอยู่เบาะนั่งข้างคนขับข้างหน้านะครับ
ไปพบเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับรถยนต์คันนี้จอดอยู่ริมถนนสายสี่สิบสี่
ช่วงสุราชธานีกระบี่นะครับบริเวณสะพานห้วยรัฐในพื้นที่บ้านเขาพลู
หมู่ห้าตะบนท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานี
โตโยต้ายาริสสีขาวนะครับ จอดชิดริมไหลทางด้านซ้ายนะครับ
อยู่ใต้ต้นกระถิ่นนรงค์นะฮะลักษณะแบบนี้ครับ
คือประตูรถนี่ไม่ได้ล็อกด้วยนะฮะที่มีชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
เนี่ยนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าผู้ที่เสียชีวิตในรถ
คือหญิงสาวคนนี้ครับนางสาวถิติรัฐศรีราช
ชื่อเล่นชื่อเออายุสามสิบห้าปีนะครับ
อยู่ตรงเบาะนั่งข้างคนขับด้านหน้านะครับ สภาพศพก็คือสวมหน้ากากอนามัยอยู่นะครับ
คาดเข็มขัดนิรภัย อยู่ในสภาพคอเนี่ย
พับไปทางด้านขวา ที่ใบหน้านะครับมีบาดแผลถูกทำร้ายปูดบวมนะครับ ค่ะ
ลักษณะเป็นรอยเขียวช้ำที่ขอบตาด้านขวา
ส่วนที่บริเวณหน้าท้องนะฮะแล้วก็ชายโครงด้านขวาเนี่ย
มีรอยถูกกระสุนยิงสามนัด
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วก่อนมีผู้มาพบศพเนี่ยสองถึงสามวัน
ก็ตรงกับที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นรถคันนี้จอดอยู่สามวันแล้วล่ะ นะ ใช่ค่ะ
ในรถนะครับมีกระเป๋าสตางค์ตกอยู่นะฮะตรงจุดที่วางเท้าตกอยู่ใบหนึ่ง
แล้วมีกระเป๋าถือสีดำหนึ่งใบวางอยู่ที่เบาะด้านหลังนะครับ
ไปตรวจสอบในกระเป๋าสตางค์มีบัตรข้าราชการนะครับบัตรข้าราชการ
ระบุชื่อนางสาวธิติรัตน์นะครับ โดยบอกว่าเป็นเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน
สังกัดกองการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกรุงเทพมหานคร
นี่ครับทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ส่วนเรื่องของศพเนี่ยต้องส่งชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ตอนนี้ส่งไปที่โรงพยาบาลพุนพิน โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ ค่ะ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้รถคันนี้
ตำรวจนำมาจอดไว้ที่สพพุนพินแล้วนะฮะเจ้าของพื้นที่นะครับ
ถือว่าเป็นรถของกลาง นะเดี๋ยวต้องไว้ตรวจสอบต่อนะครับ ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่วันนี้ก็มาตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับทั้งพื้นที่นอกรถ
แล้วก็ด้านในรถนี่นะฮะ มีหมอนรองคอแล้วก็ตุ๊กตา
วางอยู่ในรถด้วยนะครับมีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ
เสียบอยู่ที่ช่อง ยู เอส บี ของรถหลังจากเมื่อวานเนี่ย
เจอกระเป๋าสตางค์กับกระเป๋าอีกหนึ่งใบ วันนี้ก็ตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ที่รถยังมีคราบเลือดนะครับอยู่ที่ประตูหลังฝั่งซ้าย
แต่ไม่มีร่องรอยกระสุนหรือว่าปลอกกระสุนตกอยู่ในรถนะฮะ แต่คราบเลือดเนี่ยมีนะครับ
สันนิษฐานว่าผู้ตายนะครับ น่าจะถูกทำร้ายหรือว่าถูกยิงมาจากที่อื่น
แล้วคนร้ายเนี่ยเอาขึ้นรถแล้วขับมาจอดทิ้งไว้ตรงจุดนี้
พลโนตรีสาธิตพลพินิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราชธานี
พร้อมด้วยภูมิกับการสพพุนพิน วันนี้เรียกประชุมชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะครับ
ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยเนี่ย มุ่งเป้าไปที่บุคคลใกล้ชิดกับผู้ตาย
ค่ะนะฮะเพราะว่าจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ถ้าดูจากลักษณะต่างแล้วเนี่ย คนร้ายไม่ประสงค์ต่อทรัพย์นะฮะ
กระเป๋าสตางค์ยังอยู่นะครับ ทุกอย่างยังอยู่ทรัพย์สินของผู้ตายยังอยู่
ถูกต้อง นี่ฮะ คนร้ายไม่ประสงค์ต่อทรัพย์นะ ค่ะ
ก็ติดต่อไปยังญาติของผู้ตายซึ่งเขาอยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
แต่ทำงานที่กรุงเทพนะแต่มาเสียชีวิตที่สุราชธานีนะครับ
ทำให้ทราบว่าก่อนหน้านี้นะครับเมื่อช่วงวันที่เก้าถึงสิบสองธันวาคมเนี่ย
นางสาวธิติรัตน์หรือว่าเอ๊นะฮะ ได้พาแฟนหนุ่มคนหนึ่งเป็นผู้ชายวัยสามสิบหกปีนะครับ
เป็นนุ่มใต้เป็นชาวนครศรีธรรมราช ไปหาพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวที่ชัยภูมิ ค่ะ
เพื่อไปคุยกันเรื่องแต่งงาน หลังจากนั้นทั้งสอง ขับรถกลับมาที่ใต้ที่บ้านแฟนนุ่ม
มุ่งหน้าจะมาที่ตำบลบ้านรามอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
อาจจะมาบอกทางนี้ต่อเรื่องงานแต่งหรือว่าจะมาส่งแฟนอะไรก็แล้วแต่
สันนิษฐานว่าระหว่างทางเนี่ย น่าจะคุยอะไรกันแล้วคุยแล้วตกลงกันไม่ได้ ค่ะ
อย่างเช่นการจัดงานแต่งงานหรือว่าจะเรื่องสินสอดก็แล้วแต่ แล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
คาดว่า คงจะถูกทำร้ายร่างกายและถูกยิงด้วยสามนัดนะครับ อาจจะเสียชีวิตด้านนอกรถ
แล้วเอาขึ้นรถหรือว่าจะในรถอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้ว คนร้ายก็หลบหนีไป
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวแฟนหนุ่มของผู้ตาย ในฐานะผู้ต้องสงสัยนะฮะ นะ อืม ค่ะ
ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตอะไรยังไงหรือไม่หรือถ้าไม่เกี่ยวข้อง
คุณก็ต้องออกมาพบตำรวจ ใช่ค่ะเพราะว่าคำถามคือแล้วคุณหายไปไหน
เพราะว่าคุณขับรถมาด้วยกัน ถูกต้องหรืออาจจะเพิ่งรู้
เหมือนกับที่เราเพิ่งรู้ข่าวก็เป็นได้นะฮะเดี๋ยวฟังตำรวจนะฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยก่อนนะครับก็ก็พอจะทราบตัวผู้ต้องสัยแล้วครับ
แล้วเราก็ได้ติดตามแล้วก็ได้ประสานงานกับผู้ที่น่าเชื่อว่านะครับ
เป็นคนร้ายจากกลุ่มญาตินะครับจากผู้ใกล้ชิด
ก็ทราบว่าน่าจะถูกตัวน่าจะถูกตัวแล้วก็ถ้าถูกตัวแล้ว
เราก็กำลังขยายผลทราบว่ามีคนพยานจะให้ข้อมูล
อีกหลายท่านซึ่งวันนี้พนักงานสวนก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
เป็นการสืบสวนเชิงลึกอยู่นะครับ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่เราที่เราสอบตอนนี้นะครับ
ส่วนพยาน ที่ประจักษ์พยานอะไรเรากำลังหานะครับ
ในรายละเอียดนะครับ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่พบศพเป็นคนแรกนะคะ
คนที่พบศพเป็นคนแรกเนี่ยเขาก็ต้องเข้าให้ปากคำกับตำรวจด้วย
ครับแล้วนี่ค่ะเขาก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
ขับรถผ่านเส้นทางนี้สองวันเพราะว่าต้องไปเยี่ยมภรรยาที่โรงพยาบาล
วันแรกขับไปก็เห็นรถเก๋งสีขาวคันนี้จอดอยู่ตอนแรกคิดว่ารถเสียก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
ทีนี้ค่ะวันที่สองขับรถผ่านเส้นทางเดิมอ้าว รถคันนี้คันเดิมยังจอดอยู่
อ่า ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดปกติแล้วนะคะ แต่ก็ยังขับต่อไปสักพัก ครับ
จู่ค่ะระหว่างที่กำลังขับรถรู้สึกเหมือนมีคนมาตบหัวจนหัวทิ่ม
หัวทิ้มไปที่พวงมาลัยเลยอะค่ะ คือคนที่พบศพเป็นคนแรกเนี่ย
เขาบอกว่าตัวเขามีร่างทรงของพ่อปู่ฤษีศรีทัน ก็เลยคิดว่าท่านคงจะส่งสัญญาณ
บอกอะไรบางอย่างว่าให้จอดรถแล้วลงไปดู เลยตัดสินใจวนรถกลับไปดูรถเก๋งคันสีขาวที่จอดอยู่ข้างทางอะค่ะ
พอไปถึงก็ส่องดูในรถภาพที่เห็นคือเห็นศพของผู้หญิงนอนเสียชีวิต
อยู่ที่เบาะซ้ายข้างคนขับก็เลยรีบถอยหนีออกมาก่อนแจ้งตำรวจค่ะ
ผมขับผมขับสองวันครับเพราะว่าวันวันแรกครับผมมาผมไม่ได้ใช้เส้นนั้นที่ผมพามาพาเมียมาโรงพยาบาลอะ
ตุการณ์ฉุกเฉินวันนี้ผมมาทางเส้นนี้กมสิบแปด จอดทิ้งไว้กี่วันแล้วเท่าที่พี่ ที่ที่ผมเจอสองวันที่ผมขับผ่านนั่นแหละ
แล้วก่อนหน้านี้ครับผมก่อนหน้านี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมใช้เส้นทางนั้นสองวันเจอทั้งสองวันนะครับ
เหมือนเขาจะให้เราช่วยเขานั่นแหละเพราะว่าผ่านผ่านไปรอบแรกอะเราก็เห็นแล้วรถมันจอดอยู่
แต่ว่าเราผ่านรอบสองจริงแล้วตอนแรกนะผมหันหน้ารถออกมาทางนี้นะ ทางไอ้กมสี่สี่อะแต่
นี่ค่ะผู้พบศพคนแรกคนนี้บอกว่าอ้าวก็แปลกไหมล่ะ
ผมก็ขับผ่านไปขับผ่านไปแล้วอะรู้สึกเหมือนมีใครไม่รู้มาตบหัวจนหัวทิ่ม
เขาก็เลยโชว์ของขลังให้นฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราดูเลย
บอกว่าผมเนี่ยมีของขลังเยอะนะโอ้โหมีไม้เท้าพ่อปู่ฤษีศรีทันนี่นะคะ
มีตะขอคดชะกุดสำหรับเกี่ยวสิ่งไม่ดีออกจากตัว
และเกี่ยวความดีเข้าหาตัวลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
มีผ้ายันท้าเวชสุวรรณสำหรับการพูดผีปีศาจ
มีเมล็ดรุทรักษะน้ำตาแห่งพระศิวะสำหรับชำระบาปให้หมดสิ้น
อันนี้คือผู้ที่พบศพผู้เสียชีวิตนะคะเขาบอกว่าเขามีความเชื่อเรื่องนี้
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับมีอะไรมาส่งสัญญาณให้เขากลับไปดู
กลับรถไปดูแล้วเขาก็พบศพจริงนี่ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปจุดที่พบศพผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ตรงนี้ค่ะ ถนนหมายเลข สี่สิบสี่ เซาเทิร์นสุราษฎร์กระบี่นะคะ
ถนนเส้นนี้เนี่ยรถก็ค่อนข้างจะขับเร็วพอสมควร
เป็นเส้นทางแบบตรงยาวตลอดนะคะ๑๓๓กิโลเมตรคือตรงยาวเลย
ตลอดสองข้างทางแทบไม่มีบ้านคนเลยคุณผู้ชมเวลากลางคืน
ไฟส่องสว่างก็ค่อนข้างน้อยนะคะแต่รถไม่เยอะ
แล้วก็จุดที่พบศพค่อนข้างเปลี่ยวด้วยค่ะมีต้นกระถิ่นนรงต้นใหญ่เลย
ชาวบ้านนำสารพระภูมิเจ้าที่มาทิ้งเอาไว้เยอะมากนะคะ
ชุดสืบสวนสพพุนพินก็ลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติมในจุดที่พบศพอะค่ะ
ว่าคนร้ายน่าจะยิงจากที่อื่นแล้วขับรถมาที่จุดนี้
เพราะว่าตรงนี้เปลี่ยวไม่มีไฟส่องสว่างแล้วก็เลยจอดรถทิ้งไว้
หนีลงจากรถหรือไม่ก็อาจจะรอให้คนมารับหรือไม่ก็วิ่งเข้าป่าข้างทางไป
เพราะว่าตรงนั้นเป็นสวนยางพาราด้วยไม่แน่ใจว่าคนร้ายเนี่ยไปในลักษณะไหนยังไง ครับ
ทีนี้ค่ะทางด้านนายภัยบูลประสงค์ชัยชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่

ว่าถนนเส้นนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างน่ากลัวคุณภาคภูมิ
แล้วก็ต้นไม้เยอะสองข้างทางบ้านคนก็ไม่ค่อยจะมี
บอกว่ามันมีเรื่องเล่านะ เรื่องเล่าจากชาวบ้านบางคนบอกว่าเคยเจอวิญญาณเนี่ย
พอจอดรถปุ๊บลงไปดูซิใครปรากฏว่าไม่เจอใครฮะ
มีแต่ป่าย่ารกเต็มไปหมดนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับชาวบ้านบางคนก็เจอผู้หญิงยืนโบกรถอยู่ข้างทาง
พอชะลอรถหันไปดูก็ไม่เจอเหมือนกัน
นี่นะทำให้คนใช้เส้นทางตรงนี้เนี่ยร่ำลือถึงความเฮียนแล้วก็เรื่องราวอาถรรพ์ต่าง
ว่าใครจะผ่านเส้นนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเอาให้ชัวร์เนี่ยคือเติมน้ำมันให้เต็มถังไว้ก่อน
หมดกลางทางแถวนี้นะโอ้โห รอกันเนี่ยกลัวกันตายเลย ปกติพื้นที่ตรงนี้มันไฟมันไม่มีเลย ค่อนข้างเปลี่ยวไหมครับนี่ ไม่มีไม่มีไฟไม่มี โอ้เปลี่ยวเลยแต่กูกลางคืนเปลี่ยววิทย์เลย น่าไม่ค่อยมีกลางคืนเขาเคยจ้วนแต่ว่าพี่ไม่เคยจ้วนนะพี่ไม่เคยพบแต่เขาเคยเคย รถจะไม่ค่อยมีตอนกลางคืน
แล้วอยู่ใกล้พื้นที่ตรงนี้กลัวไหมครับ มันก็เฉยๆไม่รู้ที่กลัวอะไร ธรรมดา โอเค นี่ฮะ คือพี่ไพบูลย์เนี่ยบอกกับนฤทธิ์นะฮะบอกว่าเนี่ย
ลูกชายพี่เนี่ยก็เคยเจอ ลูกชายเนี่ย ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์ผ่านเนี่ยเห็นรถยนต์ของผู้ตายเนี่ยจอดอยู่สองสามวันเหมือนกัน
เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยนะก่อนเจอศพเย็นนะ
เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยลูกชายเนี่ยบอกว่ายังไปชะโงกนะ
ไปส่องกระจกรถคันนี้ดูอยู่เลย
เพราะเห็นจอดอยู่สองสามวันแล้วนะครับ

คือลูกชายของนายภัยบูลบอกว่าไปส่องไปชะโงกดู
ไม่เห็นมีใครอยู่ในรถสักคน
นี่ยังตกใจอยู่ว่าตอนเย็นเนี่ยมีคนบอกมาดูเหมือนกัน
เจอศพผู้หญิงอยู่ที่เบาะที่ตรงข้างหน้าข้างคนขับ
แล้วมันยังไงกันเนี่ยฮะพี่ภัยบูลแกบอก
แล้วทำไมวันนั้นลูกชายพี่ภัยบูลไปส่องแล้วไม่เห็นอะไรเลย
ก็อาจจะฟิล์มทึบฟิล์มมืดอาจจะดูแล้ว
อาจจะไม่ทันสังเกตอย่างละเอียดหรืออย่างไรมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์หมู่แปดตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
เป็นบ้านของนางสาวธิติรัฐหรือน้องเอ๊ผู้เสียชีวิต
แล้วก็ไปเจอกับคุณยายของน้องเอ๊ค่ะ
คุณยายเจริญสายชาติอายุ
คุณยายบอกว่าคือแม่ของน้องเอ๊เดินทางไปรับศพลูกสาวที่จังหวัดสุราธานี
นี่คุณยายคือคุยกับทีมข่าวของเราไปน้ำตาไหลไปเลยนะคะ
คุณยายบอกว่าน้องเอ๊เป็นหญิงสาวหน้าตาดี
ก่อนหน้านี้เคยมีแฟนนะแต่ว่าเลิกรากันไปนานแล้ว
แล้วก็มาคบกับแฟนนุ่มคนปัจจุบันได้แค่ประมาณสองสามเดือนเองนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าพบศพน้องเอ๊อยู่ในรถเก๋งของน้องเอ๊
แล้วรถเก๋งคันนี้เป็นรถเก๋งคันที่น้องเอ๊ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
ที่จังหวัดสุราธานีครอบครัวก็เลยไปดู
ครอบครัวภาวนาว่าขอให้ไม่ใช่ ขอให้เออรถน้องเอ๊แต่แบบไม่ใช่ศพน้องเอ๊อะอืม
ขอให้ไม่ใช่น้องเอ๊ภาวนาแบบนั้น
คุณยายบอกนะคะบอกว่าก็ แอบสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแฟนนุ่มคนนี้
คบหาดูใจกันได้ไม่นานคนนี้หายไปไหนล่ะ
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตามตัวแฟนหนุ่มคนนี้มาให้ข้อมูลหน่อยได้ไหม
นี่ล่ะบ้านหนองกุงเนี่ย ที่มาอยู่นี่ก็มาส่งหนังสือแล้วก็สิเห็นบักอันนั้นมานำน่ะ บักอันนั้นมานำตอนมาส่ง
ส่วนญาติของน้องเอ๊ผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสุพัฒรินพาพิมพ์อายุสี่สิบแปดปี
เล่าให้ฟังว่าน้องเอ๊เป็นคนนิสัยดีน่ารักมากค่ะ

วันที่น้องเอ๊เดินทางมายื่นเอกสาร
ก็เห็นว่าแฟนนุ่มมาด้วยนะคะ
หลังจากน้องเอ๊ทำงานอยู่ที่สำนักประหลัดกรุงเทพหานคร
แล้วก็จะย้ายกลับมารับตำแหน่งใหม่ที่อบตกวางโจรในปีหน้านี้ค่ะ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องอะไรกับแฟนนุ่มคนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้แหละว่าแฟนหนุ่มคนนี้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องเอ๊ไหม
ก็ยังสงสัยอยู่นะคะเหมือนที่ตำรวจบอกว่าก็ตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยแหละ
ก็ต้องนำตัวมาสอบปากคำมาค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกบ่เคยมาเพิ่งมาเนี่ย ไม่พ่อแม่หูจัก ตอน แต่แต่ตอนมานั่นทะเลาะอย่างเคยทะเลาะอย่างกัน นี่เขากับบรูเนาะเขาเพิ่งคบกันเนาะ
คือกัน จ้ะเอ๊เป็นคนบ่เว้า บ่เว้าบ่เว้าเพราะเป็นคนร่าเริงคนแบบมันไม่คนหูดอก ค่ะ เขาเป็นคนที่ว่ามันมันเป็นคนแบบอัธยาศัยดี
คุยกับใครก็ได้ไปแสมันนิสัยดี
ทีนี้ค่ะทางหน่วยงานต้นสังกัดที่น้องเอ๊ทำงานอยู่นะคะ

หลักกรุงเทพมหานครค่ะนางศิลปสวยระวีแสงศูนย์
ก็บอกว่ารู้ข่าวการเสียชีวิตของน้องเอ๊แล้วนะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานงานกับตำรวจในท้องที่
เบื้องต้นก็รู้แค่ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

เพื่อนก็ไม่มีใครรู้ว่าน้องเอ๊จะไปต่างจังหวัดนะคะ
ครอบครัวของน้องเอ๊ก็อยู่ระหว่างการไปรับศพกลับมา
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ส่วนตำรวจสพพุนพินก็อยู่ระหว่างลงพื้นที่

ก็ต้องนำตัวมาคุยมาสอบสวนแล้วค่ะ
ว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องเอ๊หรือเปล่านะคะ